ครับคุณชิสา ได้เวลามากัดให้สะบัดกับเราสองคนใน คู่กัดสะบัดข่าวเสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์มาเจอ
เราแบบนี้นะครับคุณชิสาวันนี้วันอาทิตย์เนี่ยโหก็อยากจะได้ข้อความไลน์
จากคุณผู้ชมอยู่นะ อ่าคุณผู้ชมค่ะอยากคุยอะไรคุยมาเลย วันนี้อิสระเสรีฟรีเดย์

ฝนตกฟ้าร้องที่ไหนกินข้าวกับอะไร

เยอะจัง โดยเฉพาะอย่างนี้วันนี้เป็นวันแรงงานด้วย มันต้นเดือนไง

ซึ่งเราเองที่นั่งอยู่อย่างนี้

เป็นเพื่อนกันอยู่ด้วยกัน

วันนี้เรื่องราวข่าวสารของเรานั้นมันหลากหลายนะฮะ

ไปดูกันเลยในช่วงของสบัดข่าวเด็ด
สาวคนนี้โดนผีเข้าญาติ

ยายายาสา

ตีโล่ตำรวจจนแตก
สาวยืนรอรถอยู่ดี

อ้างเป็นตำรวจขอดูแล
เอ้าจะมาดูแลเรื่องอะไรแล้ว

เดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัด
ในคู่กัดสะบัดข่าว
เลยจ้ากลับมาในเบรกนี้นะครับ

เลยครับคุณชิสาปล่อยไม่ได้เลยเพราะ

แหละครับคุณผู้ชมครับ แป๊บเดียวเดี๋ยวหัวมุดเข้า

ละสายตาจากหลานแค่แป๊บเดียว

หวิดจะตกลงมาเพราะเด็กตัวเล็ก

แต่เด็กตัวเล็กอะเนี่ยมุดไปมุดมา

ตัวผ่านมาได้ล่ะล่วงเลยนะ
เราจะเห็นว่ามือคุณยายเนี่ยล้วงไปแล้วไปคว้าเอาหัวกลับเข้ามาไง
โอ้ยโล่งอกไปทีนะคะ
ยังไงก็ขอบคุณติ๊กต๊อกของคุณเมนิรินหนึ่งเก้าเก้าสองด้วยนะ
เด็กเนี่ยนะฮะก็ต้องจับตาดูให้ดี

เออไม่ว่าเด็กที่ไหนก็ต้องคอยดูให้ดีแหละ
งั้นอาจจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้
ส่วนเรื่องต่อไปก็ต้องจับตาดูกับการเลือกตั้งผู้ว่ากอทม.
และที่อยากจะให้จับตาดูมากก็คือจับตาดูกับทางไทยรัฐทีวี
เรามีมิติใหม่ของการประชันวิสัยทัศน์ของผู้สมัคร

ไทยรัฐทีวีจัดเกมโชว์การเมืองครั้งแรกกับรายการ
ผู้ว่ามหานครท้าด่วน
นโยบายของผู้สมัครที่หลายคนอาจจะฟังแล้ว

จะถูกนำเสนอผ่านความสนุกสนานในรูปแบบของเกมโชว์
รายการนี้การันตีความสนุกด้วยพิธีกรฝีปากกล้าอย่างนั่นเอง โอ้ย
ฟังรายชื่อของผู้พิธีกรและผู้ที่มาสมัครแบบนี้

ผู้สมัครเนี่ยจะฟาดฟันวิสัยทัศน์ด้วยเกมต่างนี่แหละค่ะ
เรียกได้ว่าไทยรัฐทีวีเตรียมมาอย่างเข้มข้น
อยากจะดูแล้วก็ติดตามให้ดีทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบ
ทุกวันพฤหัสบดีเวลาหกโมงเย็น

และเริ่มตอนแรกวันพฤหัสบดีที่ห้าพฤษภาคม

ช่วงนี้เดี๋ยวเราพักกันแป๊บเดียวนะครับ
ช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดใน
คู่กัดสะบัดข่าว

คุณผู้ชมก็ยังส่งข้อความไลน์มาพูดคุยกับเราได้เหมือนเดิมนะ

เป็นข่าวที่พูดกันมาทั้งสัปดาห

สาวคนหนึ่งมือไม้สั่นไม่รู้ว่าป่วยหรือว่าเป็นอะไร

ผีเข้าเลยพาไปที่วัดให้พระน่ะพรมน้ำมนต์ใส่

แจมแจมตั้งสติ

ไม่เอาไม่เอาไม่เอา อุ้ย

ยิ่งต้องเอาไปปะพรมน้ำมนต์
ได้ยินอย่างนี้ไม่ได้ใจคอไม่ดี
แล้วนี่ค่ะน้องเขาอยู่ในสภาพที่แบบนอนแผ่แล้วคนต้องกดขึงดึงร่างไว้แบบนี้

พาไปเจอกับเจ้าวาดวัดหลวงพ่อผอมหรือว่าวัดโพธาราม
นั่นก็คือพระประหลัดสัญชัยอติพัทโท
ที่บริเวณตำบลแพรกศรีราชาอำเภอสังขบุรีจังหวัดชายนาฏ
ในพิธีเขาอาบน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์นะไล่ผีให้กับหญิงสาวคนนี้
ญาติก็อุ้มมาใช่ไหมล่ะหลวงพ่อท่านก็มีเมตตาท่านก็ช่วยเหลือ
หลังจากนั้นเธอน่ะโอ้โหมีอาการแบบว่าไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่
คุ้มข้างคุ้มคลั่งแบบนี้หลายวันญาติบอกกับทางหลวงพ่อช่วยหน่อยเถอะ
ไม่รู้จะทำยังไงแล้วจริงรักษาหลายที่ก็ไม่หาย
ก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นล่ะค่ะหลังจากที่โดนน้ำมนต์ของหลวงพ่อแล้ว
หญิงสาวคนนี้ก็กรีดร้องลั่นบอกไม่เอาไม่เอาอย่ามายุ่งอย่ามายุ่ง
ถึงขั้นว่าต้องอาศัยคนถึงห้าหกคนช่วยกันล็อกตัวเอาไว้

สุดท้ายเนี่ยหลวงพ่อท่านก็รดน้ำมนต์จนเสร็จสิ้นพิธีค่ะ
เอาล่ะปกติวัดแห่งนี้นะครับบอกเอาไว้ก่อนจะได้ไม่ดราม่ากัน
หลวงพ่อท่านเนี่ยจะรดน้ำมนต์ปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีให้กับชาวบ้านอยู่แล้ว
เป็นพิธีแบบว่าเสริมสิริมงคลแบบนี้ นี่เห็นไหมปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บแล้วก็ ราด น้ำมนต์แบบนี้ ไม่ได้เกี่ยวกับการไล่ ผีนะแต่ด้วยความที่ว่าชาวบ้านอะเขาแบบว่ามีค่ะ แบบเนี้ยเราเคย เห็น เออ นี่อาบน้ำมนต์เลยค่ะ

ร้อนจริงแล้วพาลูกพาหลานมาแล้วเขาบอกแบบนั้นว่าขอหน่อยเถอะช่วยไล่ผีให้หน่อยว่าง่ายเพื่อความสบายใจ
คุณอย่าไปมองหน้าใครสุ่มสี่สุ่มห้าขึ้นมานะเดี๋ยวจะเป็นปัญหาเหมือนคุณป้าคนนี้ค่ะเพราะเขาบอกว่าคุณป้าไปมองหน้าหาเรื่องเขาค่ะ
แต่เรียก แล้วนี่มันคนแก่ไม่ใช่หรอก ทำไมใจเย็น
อยู่ใกล้

คุณยายหนูขอดูหน่อย คุณยายโดนตบ ล้มลงไป
คุณป้าคนนี้แหละค่ะคือคุณป้าสุนีสิริวัฒนรักษ์อายุห้าสิบเจ็ดปีเป็นคนเจ็บ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งแถวท่าน้ำนนฝั่งสารกลางจังหวัดนนทบุรีหลังเก่าค่ะ ครับ
แต่ว่าหลังเกิดเหตุนี่นะบอกไว้ก่อนล่ะว่าตำรวจสภเมืองนนทบุรีเขามาระงับเหตุแล้วนะคะ
แล้วก็ให้กู้ภัยนำคนเจ็บไปส่งโรงพยาบาลค่ะ
เรื่องของเรื่องน่ะผู้หญิงคนนั้นน่ะอายุเยอะแล้วแต่ถูกผู้ชายคนหนุ่มมาทำร้าย
ถูกปะล่ะ ใช่ไหมไม่ว่าจะโกรธกันอะไรยังไงกันแต่คุณใช้กำลังกับผู้หญิงสูงอายุได้เหรอ มันก็
แต่มาฟังเหตุผลทั้งสองฝ่ายแล้วก็ต้องต้องหาคำตอบกันอีกทีเพราะแต่ละคนก็พูดไม่เหมือนกัน
เพราะฉะนั้นทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปเลยไปถามซิว่าเกิดอะไรขึ้น
ไปยังร้านที่เกิดเหตุนะครับพบว่าร้านนี้ตั้งอยู่ติดติดกันแล้วผมบอกไว้ก่อนนะร้านนี้ผมก็เคยผ่านเคยไป
คือเขาใช้เป็นที่ในการจัดงานบริเวณตรงนี้เคยจัดงานแข่งเรือยาวของจังหวัดนนทบุรี
ใครเขาก็ไปบ่อยเพราะมีตลาดคนเดินตรงนี้แล้วร้านนี้เขาอยู่ติดกัน
เขาเป็นร้านขายพวกอาหารซีฟู้ดอาหารทะเล
แล้วอาหารเขาจะทับลายกันก็คือคล้ายกันนั่นแหละ
ส่วนผู้ที่บาดเจ็บคุณป้าเนี่ยเขาเป็นลูกจ้างที่ร้านฝั่งโซนสีแดง
ผู้ก่อเหตุผู้ชายหนุ่มเนี่ยเขาอยู่ร้านฝั่งสีน้ำเงินอยู่ติดติดกันแบบนี้ค่ะ
ทีนี้เราไปถามถามคนเจ็บคือคุณป้าสุนีนี่แหละคุณป้าบอกว่าตอนนั้น
ป้ากำลังเก็บอาหารบนโต๊ะอยู่แล้วคู่กรณีก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์ผ่านมา
ชูนิ้วกลางให้แล้วก็ถามป้าว่ามองหน้าทำไม
ป้าก็มองตอบกลับไปนะคะบอกว่าอ้าวถ้าไม่มองจะรู้หรือว่าเธอน่ะมองหน้า
ก็ถามตอบกลับไปแบบนี้นะคะจากนั้นนะคะป้าก็กลับไปทำงานต่อในครัว
สักพักค่ะคุณผู้ชมคู่กรณีตามเข้ามาถามป้าถามป้าว่า
ถามแบบสุภาพนะ เมื่อกี้ป้าพูดอะไรนะ สุภาพนะ

นั่นนั่นแหละถึงเป็นปัญหาแล้วไม่ถามอย่างเดียวตบหน้า ป้า นั่น
จนกระทั่งว่าป้าเนี่ยล้มลงไปชนกับถังน้ำแข็งเลยคุณชนะ
บาดเจ็บสาหัสเหมือนกันคำว่าสาหัสเนี่ยดิฉันบอกว่า
คือกระดูกซี่โคงที่หกหักอะดิฉันว่าเจ็บพอสมควร

คุณป้าว่ายังไงเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
คือความหมายเขามากับลูกเขา
คือเราก็ไปเสิร์ฟเสิร์ฟของที่โต๊ะสองนอก

แล้วเขาก็พูดว่าเนี่ยมองหน้าเขาทำไมอะไรอย่างนี้
แล้วเขาหาว่าเราไปพูดบอกว่าให้เขา
แล้วเขาถึงได้เดินมาพูดบอกว่า

ชกหน้าค่ะ มา ตรงไหนตรงไหน
มาตรงเนี้ยเรามาแบบเราก็งงเหมือนกัน

หรือตบก็ไม่รู้พอเราหันไปปุ๊บอะ
เข้าหน้าแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเขาชกหรือว่าเขาตบ
ได้ฟังแบบนี้หลายคนก็ตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะ
แค่มองหน้าแล้วเหมือนกับมีปากเสียงกันประมาณนี้
ต้องถึงขั้นทำร้ายร่างกายกันเลยเหรอ

เจ้าของร้านที่ป้าสุนีแกทำงานอยู่

ปัญหามันอาจจะเป็นเรื่องของการ

แล้วเหมือนกับว่าแย่งลูกค้ากันหรือเปล่า
บางร้านอาจจะลูกค้าเยอะกว่าไหม
เลยเป็นปมเป็นเหตุทำให้ทะเลาะกันหรือเปล่า
แต่เท่าที่ผมเคยเห็นตอนที่แบบเขามีงานนะ

ร้านเนี่ยเขาก็จะมีลูกค้ามานั่งทานพอกันแหละ

แต่ต้องบอกอย่างนี้ว่าเขาขายอาหารลักษณะจะใกล้เคียงกัน

ค่ะนี่คือข้อมูลของฝั่งเจ้าของร้านของคุณป้า

ไปถามฝั่งคุณพ่อของผู้ก่อเหตุกันบ้าง
ชื่อคุณคุณวัฒน์ทรสูงเนินนะคะ
คุณพ่อของผู้ก่อเหตุเนี่ยบอกว่าป้านะ
เดินตัดหน้ารถมอเตอร์ไซค์ของลูกชาย

ก็ใช่ไงถึงบอกว่าแต่ละคนก็ให้ข้อมูลคนละฝ่ายคนละฝั่งคนละอย่างกัน
ทำไงต่อพอเดินตัดหน้าแบบนี้
ลูกชายเขาก็เลยต้องเบรกกระทันหันจนเกือบจะเสียหลักล้มลงไป
จากนั้นป้าก็หันหน้าไปมองแล้วก็เกิดเป็นการทะเลาะวิวาดกันอย่างที่เกิดขึ้นนั่นแหละ
แล้วก็ยืนยันด้วยนะว่าลูกชายเนี่ยไม่เคยมีความขัดแย้งกับป้าสุนีคนนี้มาก่อนเลย
ส่วนเรื่องของปัญหาทางร้านเนี่ยก็ไม่เคยมีปัญหากันเหมือนกัน
พ่อบอกว่าถ้าลูกชายทำผิดจริงก็ว่ากันไปตามผิดเลย
ไปทางตำรวจบ้างนะครับตำรวจสภเมืองนนทบุรีครับ
รับแจ้งความเอาไว้แล้วนะโดยจะเรียกทั้งคู่เนี่ยมาสอบสวน
เพราะว่ายังไงซะผู้เสียหายแกยืนยันเลยไม่
ประสงค์จะเจรจายอมความ
ป้าบอกแล้วไงว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
เอาอย่างนี้แล้วกันนะในเมื่อเหตุมันเกิดแล้วก็ว่ากันไปทำเรื่องของกฎหมาย
แต่อย่างนี้เรื่องของความรุนแรงมันไม่สามารถแก้ไขปัญหาอะไรได้หรอกครับ
สุดท้ายมันก็จะเป็นคดีความแบบนี้แหละนะ ค่ะ
การใช้ความรุนแรงไม่ได้แก้ปัญหาอะไร

มาเรื่องนี้กันบ้างนะครับเขาว่ากันว่ามีโอกาสเป็นคนคลั่งแห่งปีได้เลยนะ

เพราะคลั่งมากจริงเรียกได้ว่าโล่ตำรวจแทบแตกเลยครับ
กดค้างไว้กดค้างไว้ ว้าว

มีดครับมีดพระยาวเลยครับ
เรียกได้ว่าใครห้ามก็ไม่หยุดเพราะเป้มาแล้ว

นายเป้คนนี้อายุสี่สิบเอ็ดปีตำรวจก็เจรจานะบอกให้วางมีดที่แกว่งไปแกว่งมานะวางก่อน
ตัวเขาน่ะยืนอยู่บนชั้นสองของบ้านตะโกนโวยวายเลย
บอกอย่างนี้ไม่ยอมให้ใครขึ้นมาถ้าใครขึ้นมาเดี๋ยวฟันตีหัวแตกเลยนะ

ตำรวจมาแล้วเป็นไงพร้อมอุปกรณ์ไม้แง่ม

บางคนบอกเอาไว้ตากผ้าก็น่าจะดี
บ้าเลยไม่ได้ไปตากผ้าเอาไว้จับผู้ร้าย

วางแผนกันอยู่หน้าบ้านนี่แหละ
อะเราจะทำยังไงต่อแถวกันเป็นรถไฟเลย

จริงเขาต้องทำอย่างนี้เพราะว่าพื้นที่ในการขึ้นมันแคบ
นี่ไงเกาะไหล่กันไป
เอาล่ะไหนขึ้นมาแล้วเป้เป้ไม่หยุดเหรอพวกเรา

ขึ้นไปจับเป้ให้ได้บนชั้นสอง

เป้บอกไหนพวกนายขึ้นมาแล้วฉันลงดีกว่า

โดดลงมาจากชั้นสองของบ้าน

เดี๋ยวนะชั้นสองมันสูงสามเมตรนะคุณ

โดดลงมาตำรวจตามหาเป้อยู่ไหน

เป้ไอ้เป้หาย

โอ้โหวิ่งวิ่งหนีต่อได้อะ
โดดจากชั้นสามเป้ยังวิ่งไปต่อ
แต่สุดท้ายไปจบลงที่ข้างทางนี่ครับ

เป้บอกเป้เหนื่อยเป้ขอกินน้ำก่อน

เออได้น้ำแล้วเป้ค่อยชุ่มคอ

เอางี้เป้นะครับถูกจับได้
เพราะว่าเรื่องของเรื่องตอนแรกตำรวจก็เอาปืนช็อตไฟฟ้าไปเนี่ย

โอ้โหนะคะแต่สุดท้ายจับได้แล้วแหละ
เดี๋ยวพาไปสงบสติอารมณ์ที่โรงพักนะ
คราวนี้นักข่าวของเราก็ไปถามแม่ของเป้บ้าง
แม่ของเป้เองก็บอกว่าเป็นห่วงเป้มันเหมือนกัน
แต่ว่าก็เข้าใจว่ามันไม่ปกติก็คือว่า
ลูกชายก็คือในเป้อยู่บ้านคนนี้เพียงลำพัง
แต่ยังทุบข้าวของในบ้านพังเสียหายหมดเลย
อย่างสายไฟเนี่ยก็ลื้อเอาทองแดงไปขาย

แม่นี่กลุ้มอกกลุ้มใจที่ผ่านมาเคยพาลูกไปบำบัดยาเสพติดหลายต่อหลายครั้ง
แต่สุดท้ายกลับมาเสพเหมือนเดิมอะคุณชนะ

แม่น่ะบอกว่าในเป้มาขอเงินแม่

ไม่ให้สิแม่ก็จะเอาไปซื้อเหล้าแม่จะให้ได้ยังไง
สุดท้ายก็เลยคุ้มคลั่งอย่างนี้แหละค่ะ
แต่อย่างนี้เดี๋ยวรอให้เป้สงบอารมณ์ก่อน
แล้วเผลออาจจะต้องตรวจหาสารเสพติด

ก็จะส่งตัวไปบำบัดแล้วก็ดำเนินคดีต่อไป

โอ้โหคุ้มคลั่งใช่ไหมมีอาการแบบนี้นะ
ทุบทำลายข้าวของพังหมด
อันนี้ไม่ได้มาอำขำนะถ้าเป้มีสติแล้วกลับมาดูข่าวนี้อีกที
เผื่อมันจะเรียกสติเป้ได้บ้างนะครับ

ดิฉันอยากจะเตือนสาวนะคะว่า
เวลาคุณไปไหนเนี่ยคุณระมัดระวังเพื่อคนแปลกหน้ามาทัก
แล้วถ้าทักคุณแบบนี้คุณจะตอบเขายังไงคะ
เขาสั่งให้ พี่ดูแลเธอ ใครใครใครสั่งใครสั่ง ใคร ดูเนี่ย รู้แล้ว ใครอะ ผมก็ตามไม่รู้ไม่รู้ ใครใครสั่ง ไม่ต้องมายุ่งไม่ได้ให้อยากยุ่ง โอ้ยงงไหมล่ะ

ขอดูแลอยากจะดูแล

ทักทายกันอย่างนี้เลยอยู่กลางป้ายรถเมย์แห่งหนึ่งเนี่ย
ไอ้คลิปนี้พอเผยแพร่ออกไปมีคนบอกนะบอกว่าพี่อย่าเพิ่งไปดูแลสาวเลย

เป้ามันดูมันย้วย
คือชาวเน็ตเขาก็มีหลากหลายความเห็นถูกไหม
เขาก็เห็นใจผู้หญิงคนนี้ด้วยต้องมาเจอใครก็ไม่รู้มาพูดจาแบบนี้
แต่ผมก็เห็นใจกางเกงเขาจริงนะ
คุณ มันเป็นสไตล์หรือเปล่าเป็นสไตล์ของคุณลุงเขาหรือเปล่า มันกองแล้วมันก็ย้วยมากเลยนะไม่ว่ากันไม่ว่ากัน
อะผู้ชายแปลกหน้าคนนี้แหละค่ะเขาเป็นใครมาจากไหนไม่รู้
เขามาแวะพูดคุยกับผู้หญิงเสื้อแดงคนนี้พูดจาแนวเหมือนลวนลามอะ
แล้วอ้างว่าตัวเขาเป็นตำรวจเป็นเจ้าหน้าที่
แล้วเหมือนมีใครบางคนส่งเขามาเพื่อมาดูแลสองสาวนี้
พูดเลยว่าเขาอยากให้พี่ดูแลเธอ
ประมาณอย่างนั้นแต่พอเขาสาวเขาถามไปว่าใครอะใครส่งมา
เขาก็แบบว่าบอกไม่ได้แล้วก็ไม่ได้พูดถึงใครแต่บอกว่าเขาส่งมา
พวกหนูไม่รู้หรอกพี่ต้องมาดูแลพวกหนู
เฮ้ยงงสิคะคุณผู้หญิงคนนี้เขาทั้งงงทั้งตกใจนะคะ
สุดท้ายเขาก็เดินหนีไปนะคะแล้วก็ไปขอความช่วยเหลือนะคะ
ขอความช่วยเหลือจากคนที่อยู่แถวนั้นแหละ นะแต่ว่าคลิปนี้เราก็ยังต้องรอการหาสรุป ครับ
หาบทสรุปก่อนว่าตกลงคุณลุงเป็นใครอะ เอามาให้ดูเพื่อฝากเตือนภัยกัน
เพราะเดี๋ยวนี้มันมีอะไรแปลกอย่างนี้เยอะจริงอีกหนึ่งเรื่อง
โอ้โหต้องเอาใจช่วยคุณตำรวจท่านนี้ เรียกได้ว่าเกาะติดติดแน่นลากยาวไปเป็นหลายโลเลยทีเดียวครับ ค่ะ
จอด จอดหน้าก่อนพี่ โอ้ยรถก็ตามหลังมา พี่ถึงปั๊มข้างหน้าแล้วเขาว่าเขาจะจอดตรงนั้นน่ะเดี๋ยวให้เขาจอดนั่นก่อนเนาะ โอ้ ย นี่เห็นไหมเกาะยาวไปเลย โอ้ ย โอ้นี่คุณตำรวจจริงๆหรือว่าเขาถ่ายหนังหรือเปล่าคะ โอ้ยนี่เรื่องจริงไม่ได้ถ่ายหนังนี่คุณตำรวจก็ตำ
รวจจริงเป็นตำรวจจราจรชื่อว่าดาบตำรวจมานะนนทภาผู้บังคับหมู่งานจราจรสภ.เมือง
อุดรธานีแกมานะสมชื่อจริงๆแกเนี่ยนะตอนแรกเนี่ยต้องเรียกให้รถคันนี้จอดเพราะว่า

อ่าผิดแล้ว โอ้โหแต่ไม่ยอมจอดครับเรียกได้ว่าฝ่าด่านยาวมาเรื่อยเปื่อยยัง

ฐานให้พี่หน่อย คนขับขี่ แล้วก็ขับตามไปด้วย
มอเตอร์ไซค์ก็บอกว่าใจเย็นนะพี่ใจเย็นพี่ดาบมานะบอกไม่ต้องบอกให้ดาบใจเย็นไปบอกไอ้คน

ให้ใจเย็น โอ๊ย โอ๊ย บอกคนขับนั่นแหละ

อะไปถามคุณตำรวจหน่อยดีกว่ายังไงเกิดอะไรขึ้น
ดาบตำรวจมานะบอกว่าได้ตั้งด่านกวดขันวินัยจราจร

แจ้งว่ามีรถบรรทุกขับฝ่าไฟแดงมา อะ นั่นไง

ถูกไหมแต่คนขับรถบรรทุกเนี่ยไม่ยอมหยุด

แล้วอะ แล้วไปจนถึงหน้าวิทยาลัยราชธานี
ตรงนั้นมันเป็นถนนเลี่ยงเมืองแล้วรถเนี่ยมันชะลอตัวแล้ว
แต่คนขับไม่ยอมลงจากรถแล้วก็ขับรถต่อไปเลย
แกก็เลยกระโดดเกาะประตูรถบรรทุกไปแบบนั้น
แล้วคุณเชื่อไหมว่าเกาะไปไกลกว่าสิบกิโล

ตอนแรกเนี่ยแกขับพุ่งจะเหยียบผมตอนอยู่ตรงแยกไฟแดงเลย
ผมเป่านกหวีดสามสี่ครั้งไม่ยอมหยุด ใกล้จะถึงผม
ผมก็กระโดดหลบออก ผมก็เลยตาม โอ้โห อันนี้นี่คนขับคนนี้นี่นี่ เนี่ยค่ะ
ค่ะก็คือนายอบเชยบุตรดาบุตรอายุห้าสิบสี่ปี
เป็นชาวอำเภอหนองบัวซอจังหวัดอุดรธานีนี่แหละ
พอลงจากรถก็จะเดินเข้าไปภายในบริษัทที่อยู่ในปั๊มเนี่ย
เจ้าหน้าที่ก็เดินตามไปแล้วก็ไปถามว่าตกลงคือขับรถฝ่าไฟแดงใช่ไหม
เขาก็ยอมรับว่าฝ่าไฟแดงจริงเขาบอกว่าตอนที่ตำรวจเรียกเนี่ย
มันจอดรถไม่ได้เพราะว่ามีรถพ่วงข้างขวางอยู่เขาว่าอย่างนั้นนะ
เขาอ้างว่าอย่างนั้นแต่เอา จริงๆนะถ้าจอดตรงนั้นไม่ได้เนี่ยเออ
จอดตรงที่ตั้งด่านไม่ได้พี่จอดตรงอื่นได้เยอะแยะเลยครับ

ใช่ไหมไม่ใช่ว่าพี่ลากคุณตำรวจมายาวเป็นสิบกิโลเมตร
แล้วมาจอดตรงนี้ มันอันตราย ค่ะ โดนแจ้งข้อหา
หนักเลยล่ะครับฝ่าฝืนสัญญาณไฟจราจรขัดคำสั่งเจ้าหน้าที่
และเตรียมที่จะโดนดำเนินคดีต่อไปครับ
งานนี้คุณตำรวจเกาะไปไกลกว่าสิบกิโลเมตร

แต่งานนี้สามีคนนี้เนี่ยก่อกระโปรงรถไปถึงร้อยกิโลเมตร

ระยะทางยาวขนาดนี้แล้วเกาะหน้ารถ ร้อยกิโลเมตร
มันเหมือนกับเคสของเสียชัด

แต่พี่คนนี้เล่นเป็นร้อยกิโลเมตร

คือเกาะด้วยแบบมือเปล่าเลยเนี่ยนะคุณผู้ชม
งานนี้ค่ะทั้งกู้ภัยและตำรวจก็พยายามตามประกบ

ผู้หญิงที่ว่านี่คือภรรยาของผู้ชายที่เกาะกระโปรงรถนั่นแหละ
เขาก็ขับไปเรื่อยไม่ยอมจอดเลยนะคะ
ยิ่งตำรวจไล่ยิ่งขับหนี
ตำรวจก็ต้องใช้วิทยุสื่อสาร
ขอให้มีการปิดพื้นที่การจราจรข้างหน้า
แต่ดูเหมือนว่ารถกระบะคันนี้ก็ขับฝ่าไปอีกค่ะ
สุดท้ายตำรวจตัดสินใจยิงล้อยางในระยะประชิด

ก็คิดแล้วคิดอีกจะยิงไหมจะยิงไหม
แต่สุดท้ายดูเหมือนว่าขับมาไกลก็เลยต้องยิงอะค่ะ ต้องทำแล้ว

เจ้าหน้าที่ก็ช่วยผู้ชายคนที่เกาะฝากระโปรงหน้ารถก่อน
บอกไม่ต้องไปช่วยใครช่วยผู้ชายที่อยู่ข้างหน้าก่อน
เพราะว่าอะไรแกสลบเลยนะ
คืออ่อนเปรี้ยมากคือมัน ไม่ไหวแล้วอะ
ลากไปแล้วนะเห็นไหม ลากไปแล้วนะ
โอ้มาช่วยก่อน ลากไปก่อนแล้ว
ไปแล้วล่ะค่ะก็ไปส่งโรงพยาบาลนะ
ส่วนฝ่ายหญิงอะยังไงไม่ยอมลงจากรถค่ะ
ตำรวจก็พยายามเจรจาพูดคุยกันอยู่นาน
สุดท้ายเธอยอมเปิดกระจกแล้วก็เปิดประตูมาคุย
แต่พอเปิดมาเท่านั้นเห็นหน้าค่าตาปุ๊บ
ยังไงเขาร้องไห้อะร้องไห้เลยเหรอร้องไห้
แล้วค่อยพูดคุยกับคุณตำรวจคุณชนะ
กว่าจะตั้งสติได้ยอมพูดคุยกับตำรวจก็ใช้เวลาอยู่พักหนึ่ง
พูดคุยกันไปมาได้ข้อมูลประมาณนี้ว่า
ฝ่ายหญิงเนี่ยอายุสี่สิบแปดปีมีอาชีพค้าขายอยู่ที่หาดใหญ่จังหวัดสงขลา
วันเกิดเหตุมางานศพของญาติที่อำเภอกระบุรีจังหวัดอรนอง
ขณะที่ร่วมงานศพฝ่ายสามีพยายามมาถามภรรยาว่า
ไปมีคนอื่นมาจริงหรือไม่เหมือนมีคนมาฟ้องสามีไง

รู้มาแบบนั้นเลยมาถามภรรยาให้รู้เรื่อง
ฝ่ายภรรยายอมรับนะแกยอมรับนะเออมันเป็นอารมณ์ชั่ววูบ
แต่ยืนยันก็ไม่ได้คิดอะไรกับคนนั้นหรอก
แล้วเหมือนกับว่าทะเลาะกันคุยกันไม่รู้เรื่อง
ก็เลยหยิบกุญแจรถแล้วก็พาหลานชายวัยห้าขวบ
ขึ้นรถขับออกมาเลย โอ้ย
สามีไม่ยอมดิกระโดดกระโดดไปเกาะอยู่หน้ารถ

ตอนแรกเนี่ยไปอยู่ท้ายรถกระบาก่อน
แต่ขับไปเรื่อยจนมาถึงด่านตรวจทหาร
ตำบลจปรอำเภอกะบุรีนะครับ

เขาก็เปลี่ยนจากกระบะมาเกาะหน้ารถแทน
เป็นฝากระโปรงหน้า เออ
โหสุดท้ายก็ลากกันยาวมาประมาณร้อยกิโลเมตรคุณชิสา
งานนี้เป็นตำนานจริงจริง
เจ้าหน้าที่ก็เลยรอค่ะตอนนี้รอให้ทั้งคู่สงบสติอารมณ์ก่อน
แล้วเดี๋ยวจะให้พูดคุยปรับความเข้าใจกัน
ไม่อยากจะให้มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีก
ก็จะปล่อยตัวทั้งคู่กลับไป โอ้โหแต่วุ่นวายเลยนะ
เรื่องของส่วนบุคคลเขานะอันนี้ก็เข้าใจได้นะ
อาจจะต้องไปเคลียร์กันเองแต่แต่ตอนนี้ที่ขับออกมาแล้ว

กลัวมันจะเป็นอันตรายกับคนรอบข้าง
อืมนะคะเข้าใจทุกฝ่ายนะคะ
เรื่องของอุบัติเหตุนะครับรถจักรยานยนต์ฮะโอ้โหชนกับรถจักรยานยนต์ที่บริเวณสามแยกเหตุมันเกิดเพราะอะไรไปดูกันครับ
โอ้โห นี่ครับคุณผู้ชมครับอุบัติเหตุไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นอันนี้ผมเข้าใจนะฮะ
แต่จังหวะเนี่ยมันเป็นอะไรที่เหมือนกับว่า มุมอับสายตา จริงจริงเพราะมีรถมอเตอร์ไซค์อ่า
ลักษณะแบบบิ๊กไบท์หน่อยนะรถใหญ่หน่อยนะ พุ่งออกมาจากซอย พุ่งมาแล้ว อุ้ย
แล้วรถมอเตอร์ไซค์อีกคันเขาก็จะวิ่งเพื่อจะเหมือนกับประมาณว่ากำลังเร่งความเร็วเพื่อจะแซงขวา
เพราะรถกระบะที่อยู่ข้างหน้าเขาชะลอให้แล้ว
เหมือนกับว่ารถกระบะเนี่ยเขาจะเลี้ยวด้วยเขาก็เลย ชะลอ เนี่ยครับมันเป็นจังหวะแค่เสี้ยววิที่มันมาพอดีกันพอดี ใช่ ค่ะ
แล้วเนี่ยค่ะก็ชนกันแล้วก็ล้มระเนระนาดกันไปคนที่ขับรถคันใหญ่เนี่ยยังเหมือนกับลุกขึ้นมาได้
แต่คนที่ขับรถที่เหมือนจะแซงมาล้มเลยอะล้มกลิ้งไปอยู่ข้างทางอะโอ้อันตรายมากเลยนะคะ
อีกหนึ่งเหตุการณ์บนท้องถนนก็คือเหตุการณ์บนถนนที่มันเป็นเลนสวนนะคะมีอีกแล้วอุบัติ
กระบะคันหนึ่งขับมาปาดหน้ารถบรรทุก
มันจะเกิดเหตุการณ์ยังไงเอาตั้งสติแล้วไปดูค่ะ
โอ้โหใจหายใจคว่ำ

ถ้าเป็นถนนที่เป็นข้ามจังหวัด
ต่อจังหวัดกันรถจะโล่งทางจะยาว

คือกล้องหน้ารถคันนี้นะคะก็จับภาพเหตุการณ์
ขณะที่รถกระบะคันหนึ่งเขาพยายามที่จะแซงรถบรรทุก

แต่ปรากฏว่ามันเฉียดไปนิดเดียวอะ

มันก็จะชนกันแบบประสานงานกันเลยล่ะครับ

คือการแซงกันก็ต้องมั่นใจจริงนะว่าพ้นถึงจะแซงได้
ใช่แล้วอย่าลืมดูเส้นเหลืองตรงกลางด้วยว่ามันเป็นช่วงที่เราแซงได้ไหม
ถ้าเป็นเส้นทึบก็รู้กันอยู่ว่ามันไม่ได้นะคะ

มาดูเรื่องนี้กันบ้างนะครับเปลี่ยนอารมณ์ไปดูความน่ารักกันหน่อยนะฮะ
เรื่องของการเลี้ยงน้องของพี่สาวในการป้อนข้าว
ป้อนข้าวได้น่ารักน่าชังขนาดไหนไปติดตามกันเลยในช่วงของ

โอ้

มือไงชอบปัดไปปัดมาไม่กินไม่กิน

นี่สุดท้ายเคยได้ยินแต่ขึงพืช

ขามันซะเลยแต่น้องเขาก็ยอมกินนะ

ก็พี่เหยียบไว้ซะอย่างนี้จะเอาส่วนไหนมาดิ้นล่ะ
ขอบคุณภาพน่ารักนี้นะครับจากติ๊กต๊อกของคุณ
ปุ้ยกัญญาสองห้าสามสองครับ

ไปดูเรื่องราวน่ารักของสาวน้อยคนหนึ่งนะ
เมื่อเธอไปนั่งทานอาหารที่ร้านไปเจอผู้ชายในฟ้า

หนูยังเล็กอยู่ลูก

แต่ยุคนี้สมัยนี้มันมันไม่เหมือนเดิมแล้ว

ใครนะคุณคุณ ตอนคุณชอบใครน่ะใคร คนนั้น อะไรชอบอะไร อะไร ชอบอะไรอะไร
คืออย่างนี้ยุคนี้สมัยนี้เด็กเขา

ไว้เดี๋ยวถึงเวลาอายุได้แล้วจะแต่งเลย เออก็จริง
คือตอนเด็กมันดูต่างกันเป็นสิบปีแต่พอโตมาแล้วเนี่ย
ยี่สิบกับสี่สิบยังไม่ดูแปลกเลยนะ คุณเท่าไหร่นะครบเท่าไหร่นะ จริง อย่าถามมัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผ่านไปแต่ถ้าใครอยากไปดูความน่ารัก
เรื่องของเอวลั่นปัดกันบ้างดีกว่า
เด็กเขาจะเต้นดูซิว่าเต้นตรงจังหวะไหมครับ
ข่อยเป็นหยัง

โอ้โฮธรรมมาก
ชอบ ชอบมาก คือ ดี
นี่คือเพลงมาแล้วคุณชนะ

นี่ รอท่อนฮุกอย่างเดียวเลย
ใครเป็นผู้ปกครองไม่อยากเชิญ
จริงถ้าผมเป็นคุณครูนะผมจะต้องขอเจอผู้ปกครอง

ชื่นชอบและชื่นชมขอชมจริง
ว่าทำให้น้องเขาได้รู้จังหวะที่แบบว่าสำคัญสำคัญเท่านั้น

ท่อนไหนไม่มันปล่อยไปเอาครีมเลยเอาท่อนมันเลย
ลั่นปัดเลยด้วยนะ

เรื่องของการที่ว่าบางครั้งบางคราคุณผู้ชายเขาก็อยากจะไปสังสรรค์เฮฮากับเพื่อน

เมียตามมาดิทำยังไงไปตามกันแบบไหนไปดูฮะ

เอาที่นะ
ไปกับบ้าน
โอ้โห เดี๋ยวก่อนนะ

เอาเดี๋ยวคนไหนครับ ลุกลุกกลับบ้าน
โอ้ยกลับกันหมดเลยเหรอ แล้วตกลงคนไหนอะ
คนไหนอะหรือทั้งหมด

ไปคิดกันเอาเองแล้วกันว่าใครเป็นสามีหรือสามีทั้งหมดอะไรยังไง
ขอบคุณ TikTok นี้ที่ชื่อว่านัทยา สี่สิบเก้า นะครับ คุณผู้ชมนะครับที่ติดตามเราจนถึงช่วงท้ายของรายการลา

ข่าวอารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ และดูสดพร้อมกันทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบ